คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของการแอบหนีเที่ยว

เพราะถ้าไปผมก็ไปของผมเพราะผมอยู่คนเดียวผมไม่ต้องแอบหนีใคร
คุณทำไมมีอาการเลิกลักอย่างนั้น
แต่จะเล่าให้ฟังว่าเวลาถ้าเกิดว่าแอบหนีเที่ยวแล้ว
โดนจับได้แบบคาหนังคาเขาแล้วก็

พอดีไปไหน ไปไหน ไปไหน รีบก้าวกลับก็มาทันทีเลยนะ
อ่าไม่ได้ไปไหนแค่เอาหน้าไปรับลม
คืออยากจะเอาหน้าออกไปข้างนอกนิดนึงอยากรู้ว่าอากาศข้างนอกเป็นยังไง
พอรู้แล้วก็กลับมาอยู่ในบ้านเหมือนเดิมไง
นี่

คือเจ้าตัวนี้มันมีชื่อนะ

ชื่อโทนี่ครับเป็นหมา พันธุ์พุดเดิ้ล จ้า

อันนี้พี่เลี้ยงหมาหรือเลี้ยงแกะฮะ

แต่มันน่ารักคือปกติเจ้าของเขาก็ชอบอัดคลิปของเจ้าโทนี่นะ
โชว์ความน่ารักความสุขสนความขี้อ้อนของเจ้าโทนี่เอาไว้

แต่หมาพันธุ์พุดเดิ้ลก็ประมาณนี้มันก็จะคึกๆหน่อย อ๋อมันจะมีแบบพลังของมัน แบบซุกซนวิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไปอย่างเงี้ย ใช่ โทนี่ไปไหน โทนี่โทนี่โอ้ไม่ไปครับไม่ไปครับ
ประมาณนี้ อ่า อาการอย่างนี้แหละ ย่องย่องเปิดประตูจะออกไปแล้วเมียทักอาการประมาณนี้แหละ ใช่ไหมเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ผมเคยดูในหนังไง ผมไม่รู้ชีวิตจริงเป็นอย่างนั้นมีไหม สะดุ้งเลยรีบ หันควับกลับแบบดูไม่มีอะไร คุณชินอย่างนั้นใช่ไหม เอา ยัง
ไม่รู้เหมือนกันต้องรอดูก่อน ต้องรอดูยังไม่เคยเห็น